ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้ฆ่าชีวิตของนักศึกษาจบใหม่
จบปริญญาตรีและกำลังจะเข้ารับปริญญาเดือนหน้านี้เอง
นี่ปลายเดือนกรกฎาคมแล้วสิงหาจะรับปริญญาอยู่แล้วนะครับ

มีภาพจากวงจรปิดสามารถจับภาพอุบัติเหตุครั้งนี้ได้นะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะว่ารถจักรยานยนต์ก็ขับมาตามท้องถนน
มีรถกระบะคันหนึ่งขับมาเร็วมากชนกลุ่มรถจักรยานยนต์
ไฟแลบเลยล่ะครับจากนั้นภาพอีกมุมหนึ่งก็เห็นเลยนะฮะ
ว่ารถจักรยานยนต์ทั้งคนขับทั้งรถถลายกระเด็นไปคนละทิศละทาง
ส่วนเจ้ารถกระบะเนี่ยก็ยังเสียหลักอยู่ไปชนรถเก๋งที่จอดอยู่ข้างทาง
จนสิ้นฤทธิ์อยู่ตรงนั้นนะครับ ภาพเหตุการณ์นี้เป็นภาพเหตุสลดที่เกิดขึ้น
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับบนถนนกิ่งแก้วระหว่างซอยกิ่งแก้ว สิบสาม
และซอยกิ่งแก้ว สิบห้า ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ
ทางตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุแล้วครับตำรวจสพบางแก้วก็ประสานกู้ภัย
เข้าไปตรวจสอบอย่างเร่งด่วนก็พบกระบะอิซูซุสีทอง
จอดสิ้นฤทธิ์อยู่ริมถนนสภาพด้านหน้ารถมีร่องรอยชน
ได้รับความเสียหายใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สามคัน
แล้วก็มีรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่จอดริมถนนได้รับความเสียหายจากกระบะที่มันยังถลายไปชนนะฮะ
รวมเสียหายทั้งหมด ห้า คัน อันนี้เรื่องของรถ
แต่พอพูดถึงเรื่องของคน คนเนี่ยบาดเจ็บทั้งหมดสี่รายนะครับ
แน่นอนแล้วฮะสามรายเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์กันมานะครับ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดหนึ่งในนั้นซึ่งเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ
ที่กำลังจะรับปริญญาเดือนสิงหาคมนี้
คือนายธนพลการพัฒน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ส่วนชายคนขับรถกระบะก็คือนายพิมลเจริญยิ่งอายุ สามสิบสอง ปี
อยู่ในอาการคล้ายคนเมาสุรามีกลิ่นสุราเหม็นฟุ้งเต็มร่างกายนะฮะ
ให้การบอกว่าตัวเขาเองขับรถกำลังจะกลับห้องพักย่านกิ่งแก้ว
พอมาถึงที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์ออกมาตัดหน้า
ทำให้เขาพุ่งชนกลุ่มรถจักรยานยนต์ดังกล่าว
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดมันไม่ได้เป็นไปตามที่นายพิมลให้การนะครับ
ตำรวจต้องควบคุมตัวนายพิมลไว้นะฮะ
เอาฟังเสียงเขาก่อนว่าเขาให้การว่าอย่างไรในเบื้องต้นนะฮะ
ที่วิ่งมามอไซค์มันวิ่งมาปุ๊บแล้วมันก็ตัดหน้าผมไปเลยชนไปแล้ว
แต่ผมก็สะบัดไปเลยพี่
รถรถรถมอเตอร์ไซค์สองคันใช่ไหม

ผมไม่รู้เรื่องเลยว่าเขาชนกันแล้วตอนแรก

แต่ผมก็ ชนไปเลยชนไปเลยครับ

แต่ทีนี้คุณผู้ชมก็เห็นอยู่แล้ว

แล้วก็เห็นรถกระบะขับมาเร็วมากนะครับ
ซึ่งพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็ยืนยันเช่นนั้นด้วย
บอกว่ารถกระบะคันนี้ขับมาด้วยความเร็ว
ก่อนจะพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์
ขับเกาะกลุ่มกันมาสามคันนะครับ

แล้วก็นำตัวคนขับรถกระบะไปสอบปากคำ

หากพบว่าเกินกว่ากฎหมายกำหนดก็ตั้งข้อหานักทันทีแหละนะครับ